คุณผู้ชมผู้หญิงคนหนึ่งเขาก็ขับรถมาดี
แต่ตัวเขารอดมาได้เพราะว่าเชื่อว่าพระที่ห้อยอยู่คุ้มครองเขา

อันนี้คือโชคดีอย่างหนึ่งที่รถคนนี้เขามีกล้องด้านหลัง
ค่ะ ก็เลยเห็นพฤติกรรมของกระบะคันนี้ขับมาด้วยความเร็วไม่เบรก
พุ่งชนท้ายอย่างจังเสียหลักพลิกคว่ำไป

ก็นะฮะสลบอยู่ในรถนั่นแหละครับ

เหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นบนถนนสาย สามสิบสาม สุวรรณสอนกบินบุรีมุ่งหน้าสระแก้วอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีครับ
รถเก๋งที่ประสบเหตุเป็นรถเก๋งสีเทาทะเบียนขอไข่รอเรือ
น่าจะเป็นรถเก๋งสีดำใช่ไหมฮะนี่นี่ฟาดกับเสาไฟแบบนี้
ทะเบียนจังหวัดนครราชศรีมานี่เป็นเทาดำนี่แหละครับนะฮะ
เสียหลักชนกับเสาไฟแบบนี้สภาพก็ยับเยินสิครับ
ชื่อว่านายพันธการรอดวินิตอายุยี่สิบหกปีนะฮะ

เขาบอกว่าแค่แบบปวดนิดหน่อยตามร่างกาย

ไม่ได้เป็นอะไรมากเขาบอกว่าเขาขับรถมาจากโคราช

พอไปถึงจุดเกิดเหตุครับที่ปราจีนบุรีก็ขับรถมาตามปกติ
แต่สักพักหนึ่งเหมือนมีอะไรมากระแทกข้างหลังอย่างแรง
เสียหลักนะฮะรถโดนกระแทกก็คุมไม่ได้
เข้าไปชนกับเสาไฟยับเยินแบบนี้ครับ
พอออกมาได้ก็มาตรวจสอบ
ตำรวจมากู้ภัยมามาเห็นในกล้องหลังรถ
แล้วถามว่าทำไมรอดมาได้ไม่เป็นอะไรเลยเนี่ย
เขาก็บอกว่าโอ้โหผมเชื่อว่าน่าจะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณ
ผมแขวนเอาไว้ที่คอตั้งแต่เด็กนี่ บูชามาพ่อแม่ใส่ให้ตั้งแต่เด็ก
ค่ะแล้วดูกระจกเหรียญล้าวไปแล้ว แต่ตัวเขาไม่เป็นอะไรเลย ร้าวด้วย
เชื่อว่าหลวงพระคุณคุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับส่วนกระบะที่หนีไปต่อมา
พลเมืองดีแจ้งว่าไปจอดอยู่ที่บริเวณลานวัดหนองสังห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสองกิโล
เข้าวัดไปทำบุญหรือไปหลบที่วัด น่าจะไปพึ่งร่มกาสวพักหรือเปล่านี่สภาพรถนี่
ตำรวจก็ไปเลยครับอ่ากระบะจอดอยู่นะฮะเป็นทะเบียนสะแก้วนะครับ
นอนหนูบ่อใบไม้สามสองหนึ่งสามสภาพนี่มีรอยพังยับเยิน
คนขับอายุยี่สิบเก้าปีชื่อว่านายอนุรักษ์พูดจาไม่รู้เรื่อง
ปรากฏว่าเมา เออพูดวกไปวนมาอะไรก็ไม่รู้นะฮะ เมาอีก
ถามว่าทำไมไปชนเขาบอกว่าก็คันหน้ามากดคันเร่งใส่ผมทำไมล่ะ
ผมก็เลยกดคันเร่งตามไป หมายถึงว่าคันหน้าเขาแบบพยายามเร่งเครื่องอะเนาะ
อันนี้ก็แบบวัยรุ่นอะผมก็เลยขับตามไปสุดท้ายแบบผมวัยรุ่นอะ
รถผมก็แรงอะก็เลยขับตามไปสุดท้ายคุมรถไม่อยู่ก็ไปชนเขา
ดูมีประโยชน์นะ ใช่ ครับ ใช่ค่ะ